มาดูเรื่องของหวยอลละเวงกันหน่อยนะคะแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
อย่างกรณีของหมวดจรูนแล้วก็ครูปรีชานะคะ คราวนี้เป็นเรื่องใหม่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
แต่ไม่ใช่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่สองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนค่ะ
มีทหารอากาศเป็นวัยเกษียณ หกสิบสาม ปี ชื่อว่าหมวดเทิดศักดิ์
วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเขาไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยสิบสาม ใบจากร้านขายแห่งหนึ่ง
พอไปซื้อมาปรากฏว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมเอาลอตเตอรี่ที่ซื้อมาไปตรวจค่ะ
ปรากฏว่าถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สองจำนวนสามใบ
พอวันที่ ห้า สิงหาคมเอา สาม ใบนี่แหละไปขึ้นรางวัลได้เงินมา หกหมื่น บาทเออ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเจ้าของร้านที่หมวดเทิดศักดิ์ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
ก็มีการไปแจ้งความบอกว่าหมวดเทิดศักดิ์ยักยอกทรัพย์
ถามว่าทำไมเจ้าของร้านเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าคือปกติหวยชุดจำนวนห้าใบไม่ได้มีการแบ่งขาย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าหมวดเทิดศักดิ์เนี่ยไปยักยอกของของเขา
แล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมีการจัดการตามกระบวน
การของกฎหมายเนี่ยนะคะตำรวจเขาก็เลยเอาแบบนี้ละกัน
บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือห้าใบถูกไหมฮะสามใบเนี่ย
เทิดศักดิ์ไปขึ้นรางวัลได้เงินมาหกแสนบาท
อีกสองใบอยู่กับเจ้าของร้านแล้วก็ไปขึ้นรางวัลมาเช่นเดียวกัน
ตำรวจบอกว่าเอาแบบนี้ หมวดเทิดศักดิ์ไปขอสลากกินแบ่งรัฐบาลสามใบกลับมา แล้วเจ้าของร้านก็ไปขอสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ถูกรางวัลที่สองก็คือหนึ่งสิงหาคมเนี่ยไปขอกลับมาแล้วเอามาพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กันเนี่ยนะคะโดยพันตำรวจเอกทรงพลสังฆเกษมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกเนี่ยนะคะ
บอกว่าอีกหนึ่งปัญหาอีกหนึ่งวิธีการที่จะจัดการกับเรื่องหวยอลละเวงนี้
ก็คือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่หมวดเทิดศักดิ์ไปซื้อมา
บอกว่าเบื้องต้นไปตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่าตอนนี้คือบันทึกภาพซ้ำไปแล้ว
เพราะว่าในช่วงที่หมวดเทิดศักดิ์ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันที่หมวดเทิดศักดิ์ให้การกับพนักงานสอบสวน
ว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาสิบสามใบ
แต่ปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์ได้มีการเริ่มต้นบันทึกใหม่
คือ ยี่สิบหก กรกฎาคม
เพราะฉะนั้นผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลกบอกว่าเอาล่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะส่งเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ไปให้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง
ก็คือกรุงเทพทำการกู้ข้อมูลกลับคืนมา
เพื่อที่จะตรวจสอบภาพขณะที่มีการซื้อขาย
และอาจจะได้ยินเสียงสนทนาด้วยหรือไม่อย่างไร
อีกหนึ่งประเด็นที่อย่างที่ที่ฉันบอกไปก็คือให้ทั้งสองคน
ทางเจ้าของร้านไปขอคืนมาสองใบ
และอันนี้ต้องรอผลตรวจสักอีกระยะหนึ่ง
หากหลักฐานในสำนวนคดีหนาแน่น
ก็พอที่จะเรียกทั้งคู่มาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
เรื่องการสอบสวนพยานบุคคล
พยานวัตถุพยานเอกสารครับ
ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
แล้วก็นำหลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับเข้ามา
เพื่อพิสูจน์ให้เกิดความเป็นธรรมครับ
เราจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมา
ก็คงจะมีบางประเด็นที่จะต้องเรียกมาสอบเพิ่มเติม
แนวทางสอบสวนเราต้องสอบอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ขออนุญาตเป็นรายละเอียดในสำนวน
เพื่อให้ มีความครอบคลุมและก็ชัดเจนขึ้น
เมื่อวานนี้หมวดเทิดศักดิ์ก็คือท่านนี้

บอกเอ่อทีมข่าวบอกว่าอยากเจอทนายตั้ม

แต่เอาล่ะหมวดเทิดศักดิ์บอกว่าหลังจากนี้
มีผู้ใหญ่สั่งกำชับมานะคะเนื่องจากว่าอาจจะเสียรูปคดีได้
คุณผู้ชมสำหรับคดีนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันยาวนะคะ
ที่สุดแล้วหวยจะออกที่ใครระหว่างเจ้าของร้านกับหมวดเทิดศักดิ์นะคะ
ลักษณะก็คล้ายกับกรณีที่กาญจนบุรีนะ
ก็มีห้าใบเขาบอกว่าเขาแม็กซ์ไว้ไม่ได้ขายทั้งหมดนี้
แต่ทำไมเอาไปแค่สามใบและสองใบยังเหลือ เขา สงสัย เขาสงสัย อืม อย่างที่ ดิฉันบอกไปอะค่ะ